ตลอดตลาด
จ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดของเราวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
อัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันหน่อย
ไปดูกันที่ราคาของผักกันก่อนนะคะวันนี้
ดูสิว่าผักจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
เริ่มกันที่ผักกัดขาววันนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ผักบุ้งจีน สิบหก บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยราคาลดลงมาแล้วนะคุณผู้ชม
อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
และพริกจินดาแดงนะคะสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ต่อกันที่ราคาเนื้อสัตว์นะคะ
หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ค่ะ สี่บาทต่อฟองนะคะ
สำหรับวันนี้ราคาผักมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย
แต่ราคาเนื้อสัตว์ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะคะคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาอัปเดตกันต่อว่าราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะจ๊ะ